ที่ถามคุณผู้ชมกันไปนะคะว่าสงกรานเนี่ยล้างรถกันไหม
คุณภาคภูมิล้างไหมคะ ให้คนอื่นล้างให้ อ๋อไม่ล้างฮะไม่ล้าง
ยังไงออกไปก็ต้องต้องเปื้อนต้องเปียกบ้างอยู่แล้ว นะ
ทีนี้มีคนตอบมาเหมือนกันว่าถ้าล้างจะโกรธไหมถ้าโดนสาดน้ำ
ก็มีคุณผู้ชมบางท่านบอกว่าโกรธนะเพราะว่าขี้เกียจล้างรถ
ทีนี้มันก็มีประเด็นจากเรื่องราวแบบนี้แหละค่ะ
คือมีผู้หญิงคนหนึ่งนะคะสวมเสื้อสีแดงนะเขาเรียกกันเป็นดราม่าเลย
ก็มีเด็กเล่นสาดน้ำกันแล้วก็สาดมาโดนรถเขา

ผมไม่รู้ว่าลูกใครหรอกเด็กน้อยแถวนี้ เอาพ่อแม่เขาอยู่ไหนอะ ไม่มาลาดรถฉันเนี่ยต้องการอะไร ไม่ใช่ถามฉันว่าต้องการ เดี๋ยวไปอู่เลย

สีใหม่เลย ถ้าน้ำเปล่ามันทำให้

ปรกเข้าใจป่ะแต่ต้องสั่งสอนเด็กว่ารถเนี่ย วันนี้วันอะไรวันนี้
วันอะไร ผมถามป้าวันนี้วันอะไร วันสงกรานต์ไหม แล้ววันนี้วันอะไร ก็วันสงกรานต์ไง แล้ว

ราดอะ อ่า ไม่ไม่เมื่อกี้ฉันเห็นคนเดินผ่านไปเขาก็ไม่ราด รถรถเป็นร้อยคันอะรถเป็นร้อยคัน ทำไมเขาไม่สาดอะทำไมเขาต้องสาดรถอะ
รู้ได้ไงคุณจอดดู
ไหมครับพี่ เมื่อกี้ฉันผ่านไปสองคนนะคนเดินผ่านทำไมไม่ ก็รถมัน

ได้ยังไง ไม่ใช่รถอะก็เห็นคนเดินผ่านมา ทำไม ไม่ปาด รถ รถเปียกน้ำมันไม่เป็นไรมั้งพี่ รถเปียก น้ำนะมัน ไม่เปียกอย่างอื่น จะจะ ให้เช็ด ให้ไหมจะให้เช็ดให้ ไหมจะให้ เช็ดให้ไหมคะ เอาไหมจะให้เช็ด อ่าเ ออ ก็มันไม่ เป็นไร ไงแต่ฉันล้าง รถมา แล้วฉัน ผมจะรับผิดชอบแทนเด็ก เดี๋ยว อ่า อ่าเดี๋ยวไปร้านเลยเดี๋ยวไม่ต้อง

สาดน้ำสงครานก็ไปสาดคนสิ

แม่คือเด็กก็ตั้งใจจะสาดคน

ไม่เอาไงก็จะดูหน้าพ่อแม่เด็กให้ได้
ก็ชาวเน็ตเขาก็คอมเมนต์กันเยอะแยะนะฮะ
ก็เรียกเลยว่าเป็นคุณมนุษย์ป้า
มนุษย์ป้าเสื้อแดงดราม่าสงกราน

เขาก็อาจจะโมโหว่ารถเพิ่งล้างมา

ตะคอกเด็กเลยว่าฉีดน้ำใส่รถทำไม
คนผ่านไปผ่านมาเยอะแยะทำไมไม่ลาดล่ะ
ก็พยายามจะเจอพ่อแม่เด็กให้ได้
คนที่อยู่กับเด็กก็พยายามจะพูดคุยให้คุณป้าใจเย็นลง
พยายามจะชดเชยให้พาเด็กมาขอโทษด้วยนะคะ
แต่ป้าแกก็ไม่ยอมท่าเดียวค่ะ
เถียงกันไปมาจนกระทั่งคนถ่ายคลิปสุดทนแล้วเลยถามเลยว่า
แค่รถเปียกน้ำจะเป็นจะตายอะไรนักหนา
ถ้าไม่อยากให้รถเปียกก็เอาผ้าคลุมรถจอดไว้ในบ้านสิ
ไม่ต้องออกมาในช่วงวันสงกราน
คือสุดทนแล้วอะ เอาน้ำเย็นเข้ารูปแล้ว
เราก็เลยถามท่านผู้ชมของเราไปในตัวด้วยนะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดสมุทรปราการ
ในอำเภอบางพลีตำบลบางแก้วซอย เปรม ฤทัยสิบห้ารู้ ได้ไงคุณผู้ชม
คือคุณอรพันธ์ขันทองคำเนี่ยลงพื้นที่เลย

คนคอมเมนต์ในโลกออนไลน์เยอะว่า
จริงแค่สาดน้ำใส่รถมันไม่น่าจะร้ายแรง
แล้วก็คุณป้าไม่น่าจะโกรธขนาดนี้

เดี๋ยวนี้ชาวเน็ตเขาเริ่มเขาเริ่มไม่ออกตัวแรงแล้วนะ

คุณอรพันธ์ขันทองคำก็เลยลงพื้นที่เลยนะคะ
ไปเจอกับนางธัญมนต์อัศวรุจานนท์
อายุห้าสิบปีเป็นคนโพสต์คลิปนี้เลยค่ะ
เธอเล่าบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น สิบสาม เมษายนค่ะ

อายุก็แปดขวบเก้าขวบสิบขวบไม่เกินนี้

ก็มีญาติผู้ใหญ่คอยนั่งดูอยู่นะคะ
เด็กก็เล่นสาดน้ำกันสนุกสนานตามปกติ
มีทั้งใช้สายยางใช้ปืนฉีดน้ำเล่นกับคนที่ผ่านไปผ่านมา
ตอนนั้นลูกชายวัยแปดขวบกำลังจะฉีดน้ำใส่คนที่เดินอยู่ฝั่งตรงข้ามนี่แหละ
แต่เพราะเอิญรถคุณป้าเสื้อแดงขับผ่านมาจังหวะนั้นพอดี

คุณป้าก็ไม่พอใจเลยที่รถเปียกน้ำ
ตอนแรกเนี่ยแค่ลดกระจกมาต่อว่ากลุ่มเด็กๆซึ่งผู้ใหญ่ที่นั่งอยู่ในเหตุการณ์เนี่ย
ก็รีบเข้ามาขอโทษแล้วนะแล้วก็พาเด็กมาขอโทษด้วย

คราวนี้ลงจากรถเลยต่อว่าโวยวายถามหาพ่อหาแม่ของเด็กทุกคนที่เล่นน้ำอยู่
ก็เลยเกิดเป็นการปะทะคารมกันขึ้น
ทีนี้ถามว่าคุณป้าคนนี้เป็นใครมาจากไหน
เป็นคนในหมู่บ้านที่อยู่ระแวกเดียวกันเนี่ยค่ะเหมือนเป็นเพื่อนร่วมซอยกันอะ
เพราะก็เคยเห็นหน้าค่าตามาซื้อของในซอยอยู่บ่อย
แต่ไม่เคยพูดคุยกันหรือว่ามีเรื่องกันมาก่อนนะ
เธอก็บอกงงเหมือนกันว่าแค่เด็กฉีดน้ำใส่รถในวันสงกรานเนี่ย
ทำไมถึงโวยวายเป็นเรื่องใหญ่โตขนาดนี้
รถก็ไม่ได้เสียหายอะไรน้ำก็เป็นน้ำสะอาด
เด็กเนี่ยพอโดนต่อว่าขนาดนั้น
เด็กร้องไห้เลยแล้วบอกว่าไม่อยากเล่นน้ำแล้ว
มันไม่ใช่น้ำสกปรกมันไม่ได้ว่าเป็นเยอะอะไรประมาณนั้นนะคะ
เป็นแค่ปืนลอยปืนฉีดน้ำนิดเดียวกระจกก็ไม่ได้เลอะเลยแป้งก็ไม่มี
ก็แกก็คือไม่ยอมแกบอกว่าแกไปล้างรถมา

คือป้าถ้าป้าแบบหยวนหน่อยก็ไปเถอะก็ขอโทษแล้ว
ยอมให้เด็กขอโทษแล้วอะไรอย่างนี้
แต่แกไม่ยอมแกก็จะบอกว่าถามหาพ่อแม่
อีกอย่างเราก็มองแล้วว่ามันไม่ใช่ของที่ไปกระทบรถแก
ถ้าสมมุติว่ามีถังหรือว่าขันของเด็กที่ไปโดนรถแก
ทำให้รถแกบุบหรือว่าเป็นรอยสีถลอกอะไรอย่างนี้

ตอนนี้บอกมันไม่ใช่ขนาดนั้นมันไม่ได้โดน

คือความเขาตั้งใจว่าเออปิดเทอมนี้เขาจะได้เล่นน้ำสงการนะอะไรอย่างนี้

เขาก็เลยเออเกิดอาการแบบงงว่าเออมันทำไมมันต้องขนาดนี้อะไรอย่างนี้
ก็เนี่ยนั่งร้องไห้กันอะ
คนโตเนี่ยยืนร้องไห้สื่ออื้นอะ

เขาก็เล่นกับทุกคนบางคนเขาก็สนุกด้วยซ้ำก็จอดให้สาดเลย
เขาก็จอดแล้วก็เออฉีดฉีดไปเหมือนกับว่าให้เด็กสนุกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็
เขาก็ไม่ได้ว่าไม่ได้อะไร
เด็กก็คงจะเหมือนกับเจอประสบการณ์ที่แบบ

ทีนี้คุณอรพันธ์ก็ไม่ได้ไปฝั่งเดียวนะ
ไปบ้านคุณป้าด้วยก็อยากจะพูดคุยเหมือนกันว่า
คุณป้ามีอะไรครับข้องหมองใจมันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า

แต่คุณป้าไม่ออกมาอยู่บ้านนะคะแต่ไม่ออกมา

ไม่อยากพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอีกแล้ว
คือเหมือนในโลกออนไลน์ก็ถล่มคุณป้าแกเยอะ

ก็ใจร่มกันนะคะให้มันเย็นชุ่มฉ่ำ
เทศกาลสงกรานของเราซะหน่อยแล้วกัน